เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเพชรชบุรีกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันค่ะ
ระดมกำลังค้นหาหนูน้อยวัยหนึ่งขวบหกเดือนนะคะ
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนี้ผ่านมาแล้วสามวันก็ยังไม่เจอน้องนะคะ

ก็สันนิษฐานว่าน้องอาจจะเดินแล้วไปพลัดตกลงในคลองชลประธานหรือเปล่า
ก็เลยพยายามที่จะช่วยกันงมหาแบบนี้นะคะ

น้องที่หายตัวออกจากบ้านก็คือเด็กชายพาคินคิดตลอด
หนูน้อยอายุหนึ่งขวบหกเดือนค่ะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ
ขณะที่นั่งเล่นกับหมาอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ในตำบลท่าลอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ช่วงเย็นของวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
จนกระทั่งวันนี้สามเมษาล่วงเลยมาแล้วสามวัน
แต่ก็ยังคงไร้วี่แววว่าจะเจอน้องนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้อง

คุณโชคชัยบอกว่าตอนนี้ได้แต่ทำใจให้น้ำหนักว่าลูกน่าจะตกน้ำ
แต่อุปสรรคสำคัญที่ยังไม่พบตัวน้อง
คือว่าคลองชลประธานระดับน้ำมันสูงแล้วก็ใต้ผิวน้ำค่ะ
มันไปแอ่งเป็นแอ่งเป็นแอ่งหลายจุดเลยนะ
คาดว่าน้องอาจจะติดอยู่ด้านล่างหรือกระแสน้ำอาจจะพัดตัวน้องไปไกลแล้ว
แต่ก็ยังภาวนาขอให้พบตัวลูกโดยเร็ว
ทีนี้ไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องพาคินก็คือนางอารยาบอกว่า
วันเกิดเหตุตัวเองทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
ส่วนตัวน้องพาคินเล่นอยู่ลานดินบริเวณหน้าบ้าน
ไปสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไม่ได้ยินเสียงลูกค่ะ

ออกมาดูก็ไม่พบว่าลูกอยู่บริเวณหน้าบ้าน
พยายามที่จะออกตามหาแต่ก็ไม่เจอสุดท้ายตัดสินใจ

ว่าน้องน่าจะเดินตามสุนัขที่น้องนั่งเล่นอยู่ด้วยออกจากบ้าน
ซึ่งหน้าบ้านเป็นคลองชลประธาน
เกรงว่าน้องอาจจะพลัดตกลงไปในคลองชลประธานที่นี่หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ค่ะผ่านไปสามวันแล้วก็ยังไม่พบตัวน้อง
คาดว่าอาจจะมีคนลักพาตัวไปหรือเปล่า
คือตอนนี้ก็สันนิษฐานไปต่างนานาเนี่ยนะคะ

ก็ยังมีความหวังว่าน้องอาจจะยังมีชีวิตอยู่
ขอให้ทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกัน
ถ้าเกิดว่าใครพบเห็นน้องพาคินนะคะ
ก็สามารถโทรแจ้งที่ หนึ่งเก้า
หรือถ้าเกิดว่าใครเอาตัวน้องไป
วอนค่ะคุณแม่บอกว่าตอนนี้คือใจไม่ดีเลย
เอาตัวน้องพาคินกลับมาส่งคืนที่บ้านเป็นการด่วนค่ะ
คือเราหาในน้ำมาสองวันแล้วอะถ้าเกิดว่าน้องตกน้ำจริงเราก็น่าจะเห็นอะไรสักอย่างของน้องบ้างคือ เขาก็หายาวเขาก็หาตามของเขาคือสุดของเขาแล้วไง
เขาก็ไม่เจอคือมีเคสที่ว่าเด็กจมน้ำแล้วเขาไปเจอเราก็ไม่เจอตรงที่เขาเคยเจอค่ะเราก็ไม่เจอน้องเราก็ คือเราก็เลยบ้าน้องจะโดนคนเอาไปเยอะที่สุด ยังไงก็ ต้องหาให้น้องให้เจอไม่รู้ว่าจะเจอยังไง คือตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่
หลายภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็พยายามช่วยกันนะคะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะได้มีการไปปิดประตูน้ำ
คลองชลประธานเพื่อลดระดับน้ำแล้วก็เดินลุย
ลุยน้ำหาตัวน้องพาคินในระยะทางจากหน้าบ้าน
จนถึงแยกท่ายางประมาณสักสี่กิโลเมตร
อีกฝากฝั่งหนึ่งภูมิกับสพท่ายาง
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกอัชวินบุญธรรมเจริญ
ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะระดมกำลังออกค้นหา
ภายในสวนมะม่วงแห่งนี้แหละค่ะ แต่ก็ยังไม่พบตัวน้องนะ
นอกจากนี้ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างเพื่อตรวจสอบว่ามีคนมาลักพาตัวน้องไปหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่พบเบาะแส
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานมาให้กำลังใจครอบครัวของน้องพาคิน
อำนวยความสะดวกสนับสนุนเรื่องของอาหารให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีกำลังในการออกค้นหาตัวน้องพาคินต่อไปค่ะ
ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวของน้องด้วยนะคะ